คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวดีอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาแล้วนะจ๊ะ
วัคซีนสองแสนโดสแรกแตะพื้นแผ่นดินไทยเรียบร้อยแล้วสายวันนี้นะคะ
ก็บินตรงมาจากปักกิ่งเลยนี่ค่ะ จากเที่ยวบิน ที จี หกเจ็ดห้า ปักกิ่งกรุงเทพนะคะ เป็นเที่ยวบินขนส่งสินค้าการบินไทยค่ะนำวัคซีนซิโนแวค สองแสน โดส แตะรันเวย์ที่สนามบินสุวรรณภูมิช่วงสายวันนี้ มีนายกรัฐมนตรีเดินทางไปรับมอบจากนายหยางซิน อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตประเทศจีนประจำประเทศไทยนะคะ โดยนายกบอกว่า
ก็มาถึงในวันนี้เหมือนกันนะคะ นายกบอกแบบนั้นลองฟังเสียงหน่อยค่ะ แต่รัฐบาลก็พยายามเป็นยิ่งยวดในการ
ที่จะทำให้วัคซีนนั้นได้มาตามกำหนด และข้อสำคัญก็คือวันนี้วัคซีนเป็นความต้องการของคนทั้งโลกนะครับของหลายประเทศด้วยกัน นั้นก็แน่นอนครับมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่มีปัญหาอยู่บ้าง แต่ผมก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เพียงเล็กน้อย นะครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เข้ามาล็อตแรก แล้วก็ล็อตต่อ ๆ ไปก็
ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรเป็นที่มัน คาดการณ์ไม่ได้ ก็ต้องเข้ามาตามระยะเวลาที่เราได้แจ้งไปแล้วนะครับ
ส่วนนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

รัฐบาลมีนโยบายในการฉีดวัคซีนให้กับทุกคนในประเทศไทย

ซึ่งวัคซีนที่ได้มาสองแสนโดสนี้เนี่ยนะคะ
จะถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่คลังควบคุมอุณหภูมิย่านบางนา
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

ก่อนที่จะกระจายไปตามโรงพยาบาลต่าง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
เรื่องต้นจะจัดสรรให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่สีแดงแล้วก็สีส้ม
รวมถึงพื้นที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม สิบแปด จังหวัดก่อนนะคะ
คาดว่าน่าจะเริ่มฉีดวัคซีนได้จริงเนี่ยคุณผู้ชม
มีนาคมน่าจะเริ่มฉีดวัคซีนได้นะคะ
ขั้นตอนการฉีดอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้เนาะ
ขั้นตอนแค่การฉีดเนี่ยมันแป๊บเดียวเองประมาณห้าถึงเจ็ดนาที
แต่ว่ารอดูอาการเนี่ยสามสิบนาทีนะคะ
ส่วนวัคซีนเข็มที่สองเนี่ยก็จะฉีดหลังจากฉีดเข็มแรกไปแล้วประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ
มีรายงานด้วยนะคะว่า ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ก็นายกบอกว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้มั่นใจด้วยว่าวัคซีนทั้งสองบริษัทเนี่ยมันโอเค

เออไม่เกินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคุณอนุทินด้วย